ส่วนเรื่องของน้ำท่วมนะคะที่แม่สายจังหวัดเชียงรายวันนี้ถือว่าน้ำลดแล้วเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคือน้ำขึ้นสูงเลยแล้วก็แตะระดับหกเมตรทะลักเข้าท่วมชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำหลายบ้านเนี่ยถูกตัดขาดไม่มีเสบียงอาหารทีนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ต้องหาทางช่วยเหลือกันเองแล้วเขาจะส่งเสบียงกันด้วยวิธี
ไหนไปดูกันค่ะ ค่ะ อุ้ยดูดิ นี่ไง

มันลงไปไม่ได้ก็ต้องส่งอาหารส่งเสบียงกันแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นสถานการณ์น้ำท่วมที่แม่สายจังหวัดเชียงราย
ข้อความระบุว่าเทศบาลมาแจกข้าว

เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยน้ำเชี่ยวมาก
เทศบาลเขาเลยฝากแจกคนฝั่งนู้นด้วย

โดยเจ้าของคลิปยืนอยู่บนชั้นสองของบ้านตัวเอง

น้ำไปพอฝั่งนู้นเขาจับขวดได้เนี่ย

ว่าพี่พี่ไปผูกเชือกยังไง

เขาก็เลยสามารถที่จะชักรอกเอาเสบียงส่งไปตามไปได้
ชาวเน็ตเห็นอย่างนี้เขาก็ให้กำลังใจกัน
บอกว่าให้ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้แล้วก็ให้ปลอดภัยทุกบ้านทุกครอบครัวด้วย
ชื่นชมเพื่อนบ้านว่ามือแม่นมากเหมือนที่คุณขวัญบอกเลยนะคะ
เอาล่าสุดวันนี้ดูสถานการณ์น้ำกันหน่อย
น้ำท่วมที่แม่สายตอนนี้ลดลงต่ำกว่าพนังกั้นน้ำคอนกรีตนะคะ

ทำให้น้ำที่เข้าท่วมร้านค้าที่ตลาดสายลมจอยเนี่ยตอนนี้แห้งแล้วนะคะ
แต่ถนนในร้านเต็มไปด้วยโครน
ทรายจากกระสอบทรายที่ขนมาทำพนังกั้นนี่ก็คือทะลักกันออกมา
พ่อค้าแม่ค้าก็ออกมาล้างโครนทำความสะอาดนะคะ
แต่พบว่าบางส่วนยังไม่มีน้ำปลาปลาไฟฟ้าใช้
ทางด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
เดินทางไปพื้นที่ไปตรวจดูสถานการณ์

ว่าฝ่ายปกครองดำเนินการอย่างไรแล้วบ้าง

เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีมวลน้ำมหาศาลเหมือนกัน
ไหลบ่ามาจากดอยของอำเภอเชียงดาว

จากนั้นยังทะลักสู่แม่น้ำแม่แตงด้วย
มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายครัวเรือนนะคะ

เพราะว่าน้ำอะมันไหลบ่าเข้าท่วมศูนย์อภิบาลช้าง มีช้างอยู่มากกว่าร้อยเชือก ค่ะ
สัตว์ต่างแมวสุนัขวัวควายกว่า สองพัน ชีวิต
อยู่ในเนื้อที่กว่าสองร้อยไร่เนี่ยเดือดร้อนกันหมด
เจ้าหน้าที่ควานช้างก็ต้องรีบอพยพสัตว์ต่างๆ ไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนนะคะ โอ้ นี่ไง
นี่ไงดูดิขนาดตัวเขาใหญ่อย่างนั้นน่ะน้ำยังครึ่งขาเลย
โอ้นะคะ แต่อพยพกันอพยพกันแล้ว โอ้เห็นใจนะคะ ค่ะ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ประสบเหตุภาวะน้ำท่วม
ทีนี้มันไม่ใช่แค่ประเทศเรานะ